มันทำให้เราได้รู้จักของดี
ที่มันอยู่ในบ้านเราเพิ่มมากขึ้นนะ
ตอนนี้เนี่ยมันมีอย่างอื่นอีกที่พอมีชื่อมาพูดเนี่ย
คนชุมชนคนในพื้นที่เขาภูมิใจนะ
เดี๋ยวพาไปดูหน่อยค่ะหนึ่งในนั้นคือ

ไก่เบตงถูกเอามารังสรรค์เป็นเมนูค่ะ
เป็นเมนูไก่เบตงย่างก่อนและจะขึ้นโต๊ะเสิร์ฟผู้นำเอเปกที่มาร่วมประชุม
แล้วทีนี้ในพื้นที่เขาคึกคักเลย
อาหารเสิร์ฟผู้นำเอเป็กงั้นเราไปกินก่อนดีกว่า
ก็นี่ไงนี่อย่างที่ร้านนี้เลยนะคุณผู้ชมร้านขายข้าวมันไก่เบตงเนี่ยนะคะ
ร้านเจริญข้าวมันไก่เบตงพันแท้เนี่ยเปิดขายมายี่สิบกว่าปี
กลายเป็นว่าคึกคักเลยเพราะอะไรรู้ไหมไม่ใช่แค่คนใต้ที่มาชิมนะ
ยังมีคนมาเลเซียเดินทางมามาชิมเพราะว่าไก่เบตงเขาสับแบบชิ้นใหญ่มากอะคุณดูสิ
จะมีแบบเหมือนกับซีอิ๊วหอมรสเค็มแบบนี้ค่ะ
อันนี้นั่นแหละที่ชาวเบตงเองเขาก็ภูมิใจ

อย่างของที่จะเอามาเป็นของที่ระลึกของชำรวยนี่แหละ
อย่าเพิ่งครับผมขออธิบายไก่เบตงย่างกอและนิดนึง
ย้อนกลับไปภาพไก่เบตงนิดนึงนะครับ
ไก่เบตงถือว่าเป็นไก่เนื้อที่อร่อยและแพงที่สุดนะคุณ
ตัวละพันกว่าบาทนะทำไมถึงแพงรู้ไหม
เพราะเป็นไก่เนื้อที่ต้องเลี้ยงถึงหกเดือน
มากกว่าไก่พันเนื้ออื่นถึงสามเดือน

ส่วนที่เอามาย่างกอและย่างกอและคืออะไรคุณ
กอและเป็นภาษามาลายูนะหมายถึงกลิ้งบนไฟ
แล้วเขาก็ราดน้ำกะทิปรุงรสราดเข้าไป
มันก็เลยเป็นทั้งไก่เบตงที่เนื้อเยอะ
แล้วก็ไปย่างกอและอีกมีวิธีการย่างที่แบบโอ้โห
ทำให้อร่อยมากมันก็เลยมีชื่อเสียงไงคุณ
อันนี้ต้องอธิบายแบบนี้ไม่งั้นเดี๋ยวคุณผู้ชมจะไม่เข้าใจ
ทำไมไก่ย่างกอและมันถึงได้ขึ้นเวที
ขึ้นอะไรนะโต๊ะของผู้นำเอเป็กนะฮะ
ใช่ค่ะเป็นมื้อดินเนอร์จบยังจบยังไก่เบตง

ไปต่อค่ะไปที่กลุ่มทอผ้าไหมปักทงชัยค่ะ
เพราะอะไรของที่จะเป็นของที่ระลึกนี่แหละคุณผู้ชม
นี่เขาเป็นของดีเลยนะถูกคัดเลือก
เอาไปทำเป็นของที่ระลึกในการประชุม
แล้วแน่นอนค่ะบ้านเรานี่เราก็ต้องจัดเตรียมของ
ที่จะให้กับทางผู้นำแต่ละประเทศเจ็ดชิ้น
แล้วแต่ละชิ้นนะสะท้อนเรื่องราวทั้งหมดเลยค่ะ
หนึ่งในนั้นที่คุณผู้ชมเห็นชุดเป็นผลิตภัณฑ์ผ้าไหม จตุราภรณ์
ผ้าไหมทอมือค่ะแล้วสีที่คุณผู้ชมเห็น
เป็นสีธรรมชาติจากสีเปลือกมะพร้าวนะ
นี่คือภูมิปัญญาท้องถิ่นของชาวปักทงชัย
ไลน์ไลน์เขาพิมพ์เป็นลายฉลอมค่ะคุณผู้ชม
อันนี้ก็ร้อยเรียงขึ้นเป็นลายไทยประจำยามจตุรพรหรือว่าอาพรทั้งสี่ชิ้น
คือเชื่อมผ้าไหมวัฒนธรรมไทยมีทั้งอะไรล่ะ
เน็กไทยผ้าคุมไหล่ผ้าเช็ดหน้าหน้ากากผ้า
อันนี้ถือว่าเป็นของที่ระลึกที่ผู้นำได้กลับไปบ้านเขาเมืองเขา
ก็ต้องนึกถึงความเป็นไทยนะคะ
เราไปคุยกับนายกสมาคมไหมไทยที่โคราชหน่อยค่ะ
นายกศักดิ์ชายบอกแบบนี้บอกโอ้โหดีใจมากเลยอะ
ภูมิใจที่ผ้าไหมปักทงชัยของเราเนี่ยน่าจะได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นเลยแหละ
เพราะว่าผู้นำของแต่ละประเทศเขาได้นำกลับไปยังบ้านเขาเมืองเขาเนี่ยนะ นะครับ

เชียงใหม่ตอนนี้คนก็แห่ไปกินข้าวซอยนะครับ
โคราชเนื้อวากิวอย่างนี้
โอ้โหหลายเมนูนะเป็นความภาคภูมิใจนะครับ